คุณผู้ชมฮะกรณีที่นักท่องเที่ยวตกหน้าผาเดียวดาย

แล้วก็มีการกู้ศพขึ้นมาด้วยความทุลักทุเลพอสมควร
เพราะว่าเป็นหน้าผาสูงกว่าหกสิบเมตรนะครับ
กรณีนี้เกิดจากเมื่อเย็นวันพุธที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา
บริเวณผาเดียวดายภายในอุทยาน
คือมีทหารที่เขาดูแลอยู่ในพื้นที่
เขาไปพบรถจักรยานยนต์คันหนึ่งจอดอยู่
หมายเลขทะเบียน เก้า กไก่ สบศ สี่สี่แปดสี่ กรุงเทพมหานคร

แต่ว่าเห็นจอดแล้วพอมาอีกวันนะ
นักท่องเที่ยวแจ้งว่ารถจักรยานยนต์คันนี้จอดข้ามคืน
พอวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สิบโมงเช้า

ก็ยังเห็นรถจักรยานยนต์คันนี้จอดอยู่
แล้วก็มองไปมองมามองลงไปข้างล่างหน้าผาปรากฏว่า
พบร่างลักษณะคล้ายคนที่ตกลงไปในเหวลึกหกสิบเมตร
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

จนกระทั่งเจ้าหน้าที่อุทยานต้องวางแผนในการที่จะลงไปช่วยเหลือ
ตอนแรกก็คาดว่าอาจจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ใช้ทั้งโดรนใช้ทั้งกล้องส่องทางไกลส่องลงไปดู
ก็คาดว่าร่างที่ตกไปกลายเป็นศพแล้วไม่มีไร้วิญญาณแล้วนะฮะ
เสียชีวิตแล้วนะครับเพราะว่าตกเหวลึกตั้งหกสิบเมตร
เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่ก็ต้องกู้ศพขึ้นมานำร่างขึ้นมา
ด้วยความยากลำบากเพราะว่าทางสูงชันนะครับ
เรื่องนี้นะครับทางด้านของครอบครัวผู้เสียชีวิตโดยเฉพาะคุณแม่
คุณแม่ผู้เสียชีวิตก็สุดเศร้าเลยนะครับบอกว่าลูกอนาคตไกล
แล้วก็เชื่อเรื่องอาถรรพ์ของเจ้าพ่อเขาใหญ่ด้วย
นะครับที่บ้านเกิดของผู้เสียชีวิตผู้เสียชีวิตก็คือนายทัชพงศ์
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีอยู่บ้านเล็กที่ สองทับสอง หมู่ สี่ ตำบลไผ่จำศิลป์
อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
บรรยากาศเป็นไปด้วยความเศร้าสลดนะครับ
มีชาวบ้านที่ทราบข่าวก็มาแสดงความเสียใจกับครอบครัว
หลังจากที่ญาติเดินทางไปรับศพนายทัชพงศ์
ที่โรงพยาบาลศูนย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ
โดยนางสาวจุธามาสพงศ์มีอายุสามสิบปี
พี่สาวของผู้เสียชีวิตเปิดเผยนะครับว่า
เธอเพิ่งจะโทรคุยโทรศัพท์กับน้องชายครั้งสุดท้าย
วันที่ สิบเก้า มกราคมนะครับ
จากการพูดคุยกับน้องชายน้องชายก็ไม่ได้บ่น

มีแต่บอกว่าทั้งการงานกับการเรียนกำลังไปได้ดี
รับว่าตอนนี้เธอกับครอบครัว
ยังทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันกับการเสียชีวิตของน้องชายนะครับ
ส่วนตัวเชื่อว่าน้องชายไม่ได้ฆ่าตัวตายนะครับ
ส่วนทางด้านแม่ของนายทัชพงศ์ผู้เสียชีวิตนะครับ
คุณแม่ก็บอกว่าเธอรู้สึกใจหายเมื่อรู้ว่าลูกเนี่ย
ตกหน้าผาจนเสียชีวิตก็เชื่อว่าเป็นอาถรรพ์เจ้าพ่อเขาใหญ่
จากลูกชายขี่รถจักรยานยนต์เดินทางไปเที่ยวและไปเที่ยวคนเดียว
ไม่ได้บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะครับ
ลูกชายกำลังมีอนาคตนะฮะกำลังเรียนต่อปริญญาโท
สาขาที่ทำงานอยู่อีกหนึ่งปีก็จะจบนะฮะ
แต่ต้องมาเสียชีวิตไปก่อนที่จะเรียนจบนะครับ
สำหรับศพของนายทัชพงศ์ก็จะมาถึงบ้าน
ก็จะตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดราชกุณาหรือว่าวัดนกนะครับ
ที่จังหวัดอ่างทองแห่งนี้เป็นเวลาสามวันนะครับ
ทีนี้ฮะเรื่องของอุทยานเพราะว่ามันมีเหตุผู้เสียชีวิตภายในอุทยานเนี่ย
เหตุนะคุณสิบห้ามกราคมที่มีนักท่องเที่ยวเป็นชายสูงวัย
ถูกช้างเหยียบจนเสียชีวิตใช่ไหม

แล้วก็เขาบอกว่าเป็นอาถรรพ์หรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลข
เพราะว่า สิบห้า มกราคมเป็นวันเกิดของผู้เสียชีวิตรายแรกนั้นเหมือนกัน

ส่วนครั้งนี้มีผู้ตกหน้าผาเดียวดายภายในอุทยานอีก
ใช่คนนี้เขา เกิดวันที่ ยี่สิบหก มกราคมแล้ววันที่ ยี่สิบหก มกราคมเนี่ยทางอุทยานจะมีการทำบุญใหญ่ อืม ครับเออเออนะ ฮะคนก็เลยโยงไปเรื่องของความเชื่อ เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับนะครับแต่ว่าทางหัวหน้าอุทยานบอกว่ามีแนว ใช่ค่ะ
จะทำรั้วกั้นตรงหน้าผาเดียวได้เหมือนกันเพราะกลัวจะเกิดเหตุแบบนี้
แต่ตอนนี้ก็ต้องรับฟังความคิดเห็นทุกด้านก่อน
ถ้าทำรั้วกั้นมันจะไม่เป็นธรรมชาติ